คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้เอาไว้เตือนภัยสาวเลย
เฉพาะผู้หญิงที่จะต้องออกไปรอรถเมย์รถตู้หรือรถโดยสารสาธารณะ
ในที่กลางคืนคือหรือเช้ามืดหรือตอนกลางคืนหรือที่เปลี่ยว
แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นกับหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
เธอบอกเธอมานั่งรอรถจะไปทำงานค่ะแต่เธอมาแต่เช้าเลยตีสี่เลยอะ
แล้วไปเจอรถคันนั้นเห็นไหมคะ อ่า เออมาจอด
มาเปิดไฟกระพริบกระพริบเป็นรถกระบะ
ลักษณะตอนแรกเธอบอกเธอเห็นเธอยังไม่ได้คิดอะไรค่ะ ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะเขาใช้วิธีลักษณะท่าทางว่าลงมาเช็ดรถ
แล้วเธอบอกจังหวะที่เธอเผลอ เดินมาประชิดตัวเธอโอบเธอ
เอาปืนจี้ให้เธอขึ้นรถค่ะ
โอ๊ยทำไมถึงเกิดอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เป็นแถวแถวสาราที่นั่งรอรถ
อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านฟ้าปิยรมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ส่วนตัวนะคุณผู้ชมอันนี้อยู่ใกล้หมู่บ้านดิฉันเลย
เนี่ยตรงปฐุมธานีตรงนี้เอาจริงก็มีรถวิ่งอยู่ตลอด

เธอไม่ตั้งตัวค่ะแล้วเอาปืนขึ้นมาขู่เธอ

เห็นในคลิปกล้องวงจรปิดเธอวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
แล้วโชคดีเขาบอกว่าเหมือนกับเธอบอกว่า
วิ่งไปแล้วเหมือนรถมันมาพอดี
แล้วไอ้คนร้ายมันขึ้นรถหนีไปเลย

ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะไปตามความคืบหน้า

น้องคนนี้ชื่อว่านางสาวพฤกษาทิพย์อายุยี่สิบห้าปี

แล้วนี่คือตอนกลางวัน อันนี้อย่างนี้ ค่ะ
เธอบอกว่าเธอมานั่งรอรถเมย์แบบนี้ทุกวัน
เพราะต้องออกจากบ้านไปทำงานแต่เช้าเลย

ทำทีเช็ดหน้ารถนู่นนี่นั่นเธอไม่สนใจ

และจังหวะที่เธอดิ้นหนีสะบัดได้หลุดอะ
อย่างที่บอกรถประจำทางที่รอมันมาพอดี

รีบวิ่งขึ้นรถเลยก่อนคนร้ายจะขับรถหนีไปเลยค่ะ เราเนี่ยปืนเขาอยู่ในมือไหม มือฝั่งไหนฮะอ๋อ ปืนก็จี้ด้วย จี้ที่ลำตัวเราเนี่ยนะ อยู่ค่ะโอบไป ด้วยแล้วก็ประมาณเนี้ยนี่คือเหมือนโอบอันนี้ใช่ไหมคะแล้ว ปืนเนี่ยใช่ค่ะ
ครับอาวุธปืน ปืนสีดำค่ะปืนสีดำเป็นปืนแน่ๆค่ะสีดำแต่ว่าหนูไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นปืนประเภทไหน คุณผู้ชมสังเกตนะเธอยังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา
แบบด้วยอาการน้ำเสียงแบบตื่นตระหนกอยู่เลย

เธอมานั่งรอรถแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้

ใช่เราจะต้องฝากความหวังไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ

เพราะเธอบอกว่าเธอไปแจ้งความไว้แล้วกับสพลำลูกกา

ตำรวจบอกภาพวงจรปิดที่ได้มาอย่างที่เราเห็นเนี่ย

ตามคนร้ายค่อนข้างยากเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
ส่วนกล้องที่มีอยู่บนสะพานลอยหรือตามเส้นทาง
คุณผู้ชมคงคาดหวังว่ามันจะใช้ได้ใช่ไหมคะ

แล้วก็อยากจะให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

เธอบอกแบบนี้เลยนะคะอันนี้ที่ฉันไม่ได้พูดเอง
มาซ่อมแซมกล้องวงจรปิดตามถนนให้หน่อยค่ะ
บนสะพานลอยด้วยที่มันใช้การไม่ได้

เราจำเป็นจะต้องมีหลักฐานไง

สำคัญมากจริงกล้องวงจรปิดนี่มันไม่ควรจะเสียเลย
ค่ะฝากความหวังไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราเชื่อว่าพี่ตำรวจทำได้ค่ะ